กลับมาทวงบันลังนางร้ายแห่งยุคแห่งสมัยนี้

ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่เธอบอกเลยว่าแล้วมาประเดิมด้วยบท love scene แบบร้อนฉ่า
ร้อนขนาดที่ว่าร้อนถึงคุณสามีต้องตามไปเฝ้าถึงกองเออ ห่วง มันยังไงเนี่ย
เมีย คือคลายกังวลเรื่องอาการป่วยของลูกสาวสุดที่รัก

สุดแซ่บแม่เป้ยปานวาดของเราขอลุยงานต่อทันทีบอกเลยว่าเตรียมซูดปากรอได้เลยไม่เกินจริงสำหรับละครสุดแซ่บรอเสิร์ฟจาก Club Friday งานนี้ฉากดรา
คุณผู้ชมมาพร้อมเลิฟซีนแบบร้อนฉ่ามาเต็มชนิดที่เป้ยออกปากเลยว่า
คุณพี่เรื่องนี้โหดจริงอะไรจริง
แล้วก็แอบขำติดตลกด้วยว่าอะไรรู้ไหม
พบคนหนึ่งพฤติกรรมเปลี่ยนไป
นั่นก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนคะคุณสามีที่บ้าน
ออกหน้าออกตาออกอาการหึงหวงภรรยาคนสวยแบบสุดเลย
แม่เป้ยบอกว่าสามีเนี่ยอาจจะมีแอบดูบ้าง
แต่เรื่องนี้ลูกชายห้ามดูเด็ดขาด
วันนี้ไปถ่ายอะไรมาคือคือด้วยความที่ถ่ายสองเรื่องพร้อมกันนะคะ

เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้มีบทเลิฟซีน
เรื่องอะไรเป็นยังไงก็จะต้องรายงานตลอดเวลา
คือก็แปลกจาก แปลกจากที่เคยเป็น
ปกติก็จะไม่ค่อยยุ่งย่ามในเรื่องงาน

ปกติก็จะมีละครอะไรก็จะคอยอธิบายให้พี่โปรดฟังนะคะ

นอกจากเรื่องงานสับแล้วคุณผู้ชมค่ะยังมีหนึ่งข่าวดี
เพื่อนซีอย่างเมพิชชนาธิ์เขาเตรียมสละโสด
งานนี้แม่เป้ยบอกเลยว่ารอวันนี้มานานแสนนาน
ดีใจยิ่งกว่าตัวเองตอนถูกขอแต่งงานสิคะ

สิ่งที่เป้ยปรารถนาที่สุดที่อยากจะขอให้เมย์นะคะ
ก็คือขอให้เขาได้เจอกับชีวิตคู่ ที่ใช่
ตอนที่เมย์โทรมาบอกว่าจะแต่งงานเนี่ยเป้ยกรี๊ดดังมากอะ
กรี๊ดดังมากกว่าตอนที่ตัวเองขอแต่งงานโดนขอแต่งงานอีกอะ

พอวันนี้แบบเขาได้เจอชีวิตคู่ที่ดีแล้วก็รู้สึกดีใจไปกับเขาค่ะ อุ้ ยดีใจด้วยนะเออ เป็นเรื่องราวดีๆเพื่อน ซีเขารัก กัน ค่ะ โอ้ ยเออ อ๋อไม่ใช่ต้องถอยก่อน เออค่ะ พี่กรีดนี่คือ ไม่แน่ใจ ว่าดีใจหรือว่าอ้ายเมพิชนาต้องโอนตังค์ให้ฉัน แล้ว ก็ แบบว่ามีการพนงพนันกันนะคุณผู้ชมค่ะ แล้วนิดนึงกันละกันนะเอ อ ค่ะ ค่ะ